สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ชูวิทย์ตีแสกหน้านะคะ
เบรกแรกอยากจะอัปเดตความคืบหน้าในเรื่องของพระเมรุมาตรกันก่อน
เพราะว่าหลายคนก็ถามเข้ามาเหมือนกันว่า
ใกล้จะถึงวันพระราชพิธีแล้วจะสามารถไปที่ไหนได้บ้าง

พระเมรุมาจำลองมีทั้งหมด แปดสิบห้า แห่งนะคะ
ทั้งในกรุงเทพมหานครปริมณฑลแล้วก็ทุกจังหวัดทั่วประเทศ
ซึ่งตอนนี้ก็สามารถดำเนินการแล้วเสร็จมา หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้ว

หมายความว่าประชาชนที่เขาอยู่ในจังหวัดอื่น

ส่วนมากก็จะอยู่ในตัวเมือง

ซึ่งกรุงเทพมหานครและปริมณฑลมีทั้งหมด เก้า แห่งด้วยกัน

เพราะว่าหลายคนก็อยากรู้ว่าสามารถไปที่ไหนได้บ้างนะคะ
ที่กรุงเทพมหานครและปริมณฑลก็จะมีที่
มีที่กองสลากเดิมเขตพระนคร
ลานปฐมบรมราชานุสรรัชกาลที่หนึ่ง
ลานคนเมืองเขตพระนคร
สนามกีฬาทูปะเตมีจังหวัดปฐุมธานี พุทธมณฑล ไบเทคบางนาเขตบางนา
แล้วก็สถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารลาดกระบัง
นี่ก็คือ เก้า สถานที่ของพระเมรุมาตรจำลองใช่ค่ะ
ดังนั้นประชาชนเนี่ยถ้าไม่มาที่จุดตรงกลาง
ก็สามารถที่จะเดินทางไปร่วมในพระราชพิธี

รวมถึงถ้าเป็นใครที่อยากจะไปวางถวายดอกไม้จันทร์
ก็มีจุดสำหรับวางดอกไม้จันทร์หนึ่งร้อยสิบสี่แห่งทั่วกรุงเทพ
แล้วก็ปริมณฑลเหมือนกัน ครับ คุณคุณมิ้นครับ
ท่านผู้ชมครับเมื่อวานนี้มีข่าวน่าสนใจอยู่สองข่าว
วันนี้ผมก็เลยนำมาเล่าสู่เป็นประสบการณ์เป็นอุทาหรณ์
คดีแรกคือคดีของนายเอกยุทธ์อัญชันบุตร
ท่านผู้ชมที่อายุมากๆเนี่ยก็อาจจะรู้จักนายเอกยุทธ์ในอีกสถานะหนึ่ง
นะครับนายเอกยุทธ์เนี่ยในอดีตเนี่ยนะครับเคยเป็นเขาเรียกว่าเจ้าพ่อแชร์
แชร์อะไรครับแชร์ชาเตอร์คือในสมัยก่อนเนี่ยประมาณสักสามสิบปีก่อนนะครับ
จะมีคนที่โด่งดังในเรื่องเกี่ยวกับแชร์ถ้าเปรียบเทียบสมัยนี้ก็พวกแชร์ลูกโซ่ล่ะครับ
แชร์ในสมัยนั้นเนี่ยอันดับหนึ่งก็คือแชร์ของแม่ชะม้อยทิพย์โส
อ่าแชร์แม่ชะม้อยนี่เรายังเคยได้ยินอยู่เลยนะตามหน้าข่าว
แชร์แม่ชะม้อยเนี่ยก็จะอ้างล่ะครับว่าจะมีลดน้ำมัน
ในเงิน สองหมื่น สามหมื่น บาทคุณมิ้นคิดดูแล้วกัน
อย่างนี้ก็ลงแสนหกนี่ได้ ห้าเดือนหกเดือนก็ได้ดอกคุ้มแล้ว

ก็ลักษณะเดียวกันคือในอดีตทำยังไงปัจจุบันก็ยังใช้วิธีการเดิม
ก็คือล่อลวงคนให้เห็นว่าได้เงินง่ายได้เงินเร็ว
แล้วก็มีคนได้คนที่ได้ก็จะเป็นปากเป็นเสียงพูดให้ฉันได้มาจริงได้เลยสดเลย
คนก็ตื่นตาตื่นใจนะครับไปลงทุนกับแม่ชะม้อยในสมัยนู้นเนี่ยสามสิบปีก่อน
คิดดูแล้วกันนะเงินตั้งเป็น ห้าพัน หกพัน ล้าน
โหในยุคสามสิบปีก่อนนั้น ห้าพัน หกพัน ล้านเหรอคะ?
เงินเยอะมากครับนะฮะ ต่อมาก็มีคนที่เรียนแบบฮะ
แชร์แม่แม่แม่แม่นกน้อย นะแชร์ ชาเตอร์ แชร์ชาเตอร์นี่ก็มีนายเอกยุทธ์แหละครับ
เอกยุทธ์อัญชันบุตรนี่แหละครับนะคุณเอกยุทธ์เนี่ยก็ไปเสียชีวิตเอาเมื่อหลายปีก่อนนะ
คงจะประมาณสักปีถ้าผมจำไม่ผิดปีห้าห้า
เสียชีวิตยังไงครับก็เสียชีวิตจากการที่โดนคนขับรถ
ล่อลวงไปแล้วก็ไปฆ่านะครับเอาศพไปทิ้งไว้ที่ จังหวัดพัทลุงนะครับ
เรื่องนี้เป็นข้อคิดนะครับให้ท่านผู้ชมเนี่ย
ที่อย่าไปไว้ใจคนใกล้ชิดนะฮะคนที่อยู่ประจำเนี่ย
คุณมิ้นครับเป็นคนขับรถเนี่ยคุณมิ้นว่ารู้
รู้เส้นทางการเดินทางของเราไหม ก็น่าจะต้องรู้เพราะว่าขับรถให้เรา
แถมได้ยินด้วยเราคุยอะไรในรถบ้าง เออนะจะไปไหนเวลาไหน
รู้ตารางเวลาหมดเลย รู้ทุกอย่างเลย
ผมถึงบอกว่าเวลาที่เดินทางเนี่ย ผู้ที่ ผู้ที่อย่างคุณอย่างเอกยุทธ์เนี่ย
เขาก็บอกข่าวนะในช่วงนั้นว่ารู้ตัวว่าจะถูกปองร้าย
เขาเป็นคนระมัดระวังตัวมากเหมือนกันนะคะ
ก็น่าจะระมัดระวังตัวล่ะครับเพราะว่าออกมาวิพากษ์วิจารณ์นะฮะ
เอกยุทธ์เนี่ยหลังจากที่บอกว่าคดีเรื่องแชร์ชาร์เตอร์นะ
ก็หลบหนีไปไปอยู่ที่ประเทศเยอรมนี
แล้วก็ไปฝรั่งเศสแล้วก็ไปจบอยู่ที่ประเทศอังกฤษ
โดยหนีคดีไปทั้งหมดเนี่ยยี่สิบปีเมื่อครบ
อายุความ ยี่สิบ ปีก็กลับมาในประเทศไทย
ก็มาใช้ชีวิตตามปกตินะครับเป็นข่าวโด่งดังขึ้นมา
ก็เพราะว่าเปิดเว็บไซต์มีการให้ข้อมูลข่าวสารอะไรต่าง
นะฮะในการวิเคราะห์วิจารณ์เรื่องการเมืองนะครับ
จนท้ายที่สุดเนี่ยเอกยุทธ์เนี่ย
ก็ไปถูกคนขับรถตัวเองและลวงไปแล้วก็ไป ฆ่าทิ้ง
และเอาศพเนี่ยเอาไปไว้ทิ้งไว้ที่พัทธลุงโดย
ปล้นเอาเงินเนี่ยรู้สึกว่าจะเงินประมาณสี่ล้านบาท
เงินสี่ล้านบาทเนี่ยเมื่อได้มาเนี่ยก็เอาไปให้พ่อแม่
ปรากฏว่าพ่อแม่เนี่ยเมื่อวานนี้ศาลก็ตัดสินฮะ
ลงโทษจำคุกปีกับสี่เดือน
นะครับโดนด้วยโดนด้วยในข้อหารับของโจร
ข้อหารับของโจรเนี่ยท่านผู้ชมครับสารสามารถตามกฎหมายลงโทษได้ถึงห้าปี
แต่เหตุที่ลงปีสี่เดือนนะฮะก็เพราะว่าคืออย่างนี้ครับ
ปริมาณของคนที่เป็นพ่อแม่เขาดีกา
เขาดีกาว่าเขาเนี่ยขอให้สารลงโทษสถานเบานะครับ
สารก็ตัดสินสารดีกาตัดสินว่าลงจำคุกปีหรือสี่เดือน
เหตุที่ลงปีสี่เดือนก็เพราะว่าอย่างนี้ครับ
เพราะว่าจำนวนปริมาณของทรัพย์ค่อนข้างจะสูงสี่ล้าน
ประกอบกับเป็นคดีอุจจกรรมได้เงินมาจากคดีอุจจกรรม
แทนที่จะรู้ว่าลูกเอามาให้ไปบอกว่าลูกอย่าไปทำนะ
ไปห้ามปลามกลับเอาเงินเนี่ยไปเก็บไปซุกซ่อนนะอ่า
ก็เลยเป็นเหตุให้แทนที่จะได้ลาบก็กลายเป็นทุกขลาบนะฮะ
ต้องไปติดคุกติดตารางดังนั้นเนี่ยพ่อแม่
หรือลูกบางคนเขาเข้าใจนะว่าอาจจะมีความกระตันอยู่
อย่าเอาเงินไปให้ แต่เงินที่ได้มามันไม่ถูกต้อง
เงินที่ได้มาไม่ถูกต้องไม่ใช่เงินอย่างเดียวสิ่งของด้วย
เอาทุกข์ไปให้พ่อไปเอาของมาไปลักมาแล้วเอาไปให้พ่อแม่นะฮะ
แทนที่พ่อแม่จะอยู่สุขสบายเพราะเงินหรือสิ่งของที่เอามาไว้
ก็ปรากฏว่าหาคุกหาตารางมาให้พ่อแม่โดนข้อหารับของโจรโดนเข้าไปอีกนะ
อันนี้ก็เป็นอุทาหรณ์ให้ประชาชนคนที่เป็นพ่อแม่นะฮะ
ก็เห็นว่าลูกเอามานะก็คิดว่าไม่มีอะไรเก็บไว้นะ
ลูกก็ไปปล้นไปจี้มาปรากฏว่าไปโดนข้อหารับของโจรเข้าไปอีกนะ
ต้องเดินทางแทนที่จะไปใช้ชีวิตสุขสบายไปอยู่ในคุกเข้าไปอีกนะฮะ
อันนี้คดีหนึ่งส่วนอีกคดีหนึ่งผมจะมาเล่าให้ฟังในตอนต่อไปครับ
คุณผู้ชมนี่ก็ฝากไว้นะเรื่องรับของโจรเนี่ย
หลายคนรู้เท่าไม่ถึงการนะคะเรื่องนี้ก็ต้องฟังกันไว้ด้วย
แล้วก็เดี๋ยวพักกันครู่หนึ่งก่อนช่วงหน้ากลับมาดูอีกหนึ่งคดีใหญ่ค่ะ
คุณผู้ชมก่อนที่คุณชุวิตจะเล่าอีกหนึ่งคดีใหญ่ที่เป็นอุทาหรณ์ให้ฟัง

คืออย่างเวลาอ่านข่าวเนี่ยเราเจอประเด็นนี้ก็บ่อย
อย่างเช่นมีคนไปขโมยของมาเอาไปตึ้งบ้างเอาไปขายต่อบ้าง
แล้วคนที่เขารับไปเนี่ยเขาก็โดนข้อหารับของโจร
แต่เขาไม่รู้นี่เขาผิดด้วยเหรอคะ?

ถ้าเขาไม่ทราบเนี่ยก็ต้องแสดง เจตนารมณ์ว่าไม่ทราบนะครับ
มีหลายเรื่องครับที่บางครั้งเนี่ยเอามาให้เนี่ย
อย่างเช่นลูกเนี่ยนะเอาเงินมาให้เนี่ย
มินครับให้พ่อแม่ไว้สักสองหมื่นสามหมื่น
หรือเอานาฬิกามาให้นะครับ
ทรัพย์นั้นน่ะไม่ได้มีมูลค่าสูงนะ
เหมาะสมกับ สุจริตชนนะฮะ
ที่จะหาจะทำงานมาด้วยน้ำพักน้ำแรงโดยปกตินะฮะ
แต่ถ้าเกิดจู่เนี่ยคุณมิ้นครับพ่อแม่เนี่ย
เอาเงินมาให้ล้านหนึ่งนะ
ก็เห็นลูกว่าลูกไม่ได้ทำงานอะไร
ทำไมเอาเงินมาให้เยอะจัง

ทีนี้โดยโดยวินยูชนคนทั่วไปเนี่ยย่อม
ย่อมรู้ดีว่าเอ๊ะลูกเนี่ย
มีความสามารถหามาได้เงินเดือนเนี่ยไม่มากนะครับ
ปรากฏว่าอยู่เนี่ยเอาเงินมาให้มากเนี่ยนะฮะ
อาจจะบอกว่าถูกหวย
อันนี้ลูกถูกหวยมาเอาเงินมาให้ห้าแสน

อันนี้มันหมายความว่าพ่อแม่ไม่รู้นะครับ
แต่ปรากฏว่าจริงลูกไปป้นเข้ามา
ไปป้นเขามาห้าแสนแล้วก็ป้นธนาคารมาก็เอาเงินมาให้พ่อแม่

พ่อแม่ก็เป็นต้องสิ่งที่ต้องไปพิสูจน์แล้วครับว่า
สิ่งที่รับมาเนี่ยรับมาด้วยความไม่รู้นะครับ
ไม่ใช่ในกรณีของนายสันติภาพซึ่งเป็นคนขับรถนะ
ฆ่านายเอกยุทธ์เอาเงินไปให้พ่อแม่

เพราะอะไรเพราะเป็นคดีอุชกันนะ
คนก็พูดกันทั้งบ้านทั้งเมืองนะฮะ
หรือแม้กระทั่งว่าดูพฤติกรรมของลูกแล้ว
ลูกอยู่เอาเงินมาให้เป็นล้านล้านอย่างนี้ก็ต้องตั้งข้อสงสัยว่าเงินมาจากกระทำความผิด
หรือเปล่านะฮะสารก็มีความ ข้อพิพากษาไว้นะครับคำวินิจฉัยไว้แล้วบอกไว้ว่านะฮะไอ้กรณีแบบนี้
เป็นเป็นอันนี้ครับมีมีบอกไว้ครับนะฮะ
มีบอกไว้ มีตรงนี้ฮะ
ความผิดนะฮะในฐานะรับของโจรนะครับ
สารมีความพิพากษายืนจำคุกปีสี่เดือน
พ่อนายบอล คดีนายเอกยุทธ์เนี่ยเพราะว่าอะไรครับ
แทนที่จะไปห้ามปลามลูกนะแทนที่จะไปบอกลูกว่า
เงินที่ได้มาเนี่ยไอ้เงินที่ไม่ถูกนะ
กลับเอาเงินที่ได้มาไปซุกไปซ่อน
เอาไปซ่อน เอาไปซ่อนเอาไปช่วยเก็บช่วยซ่อนไปอีก
ก็เท่ากับว่าอะไรช่วยปิดบัง
ซุกซ่อนทรัพย์สินที่ได้มาจากการกระทำความผิด
ถือว่ามีส่วนให้เกิดอาทยากรรมเป็นเรื่องร้ายแรงต่อสังคม
จึงไม่มีเหตุให้รอให้การลงโทษ
เพราะฉะนั้นที่คุณมิ้นถามเนี่ยถูกแล้วล่ะครับ
ลูกมีความกระตันยูแต่ลูกนั้นไปปล้นทรัพย์เข้ามา
ลักขโมยเข้ามาแล้วเอาของมาให้พ่อแม่
พ่อแม่ไม่รู้เรื่องด้วยนะครับปรากฏว่าตอนหลังตำรวจมาตามจับ
บอกว่าอันนี้ไปรับของโจรอันนี้จริงถ้าสู้
ก็คือสารก็ต้องไปแสดงเจตนาว่าเราไม่รู้
ว่าไอ้ทรัพย์หรือเงินที่ได้มาเนี่ยได้มาจากการกระทำความผิด นะครับ
ก็คือถ้าพิสูจน์ได้ก็ไม่เป็นไรจริง
งั้นต่อไปจะรับซื้อจะรับของอะไรมานี่สงสัยต้องต้องตรวจสอบกันให้ดีเลยนะคะมันไว้ใจใครไม่ได้จริงๆนะคุณชูวิทย์ คุณคุณมิ้นครับ
ต้องตรวจสอบจริงครับนี่คดีอีกคดีหนึ่งจำเรื่องหญิงไก่ได้ไหม

คุณเชื่อไหมตอนผมอยู่ในคุกผมก็เจอเขา

เจอเขาเพราะว่าผมเป็น อยู่ มาหาหมอผมเป็นผู้ช่วยที่เป็นเป็นอยู่ที่โรงพยาบาล ราชธรรมหญิงไก่นี่ก็มานะฮะ

เดินมาเดินมาเสร็จแล้วก็ทำเป็นแกล้งล้มนะล้มจะสะดุดล้มแล้วนอนลงไปพลิกตัวทำเป็นแบบไม่รู้ตัว เออนี่แหละนะ
แต่ผู้คุมก็รู้ทันผู้คุมหญิงเขารู้ทันเขารู้ทันก็เลยเอาตัวขึ้นมาแล้วก็เอาแอมโมเนียเนี่ยจ่อไปที่จมูก
แป๊บเดียวลืมตานะแกล้งทำเป็นมองตาไม่รู้เรื่องว่าไม่จำอะไรไม่ได้

แกล้งบ้านะครับคือในคุกเนี่ยมันมีคนแกล้งบ้าเยอะ

ก็เพื่อที่จะอยู่สบาย เพื่อจะได้ไม่ต้องไปอยู่เรือนจำจะได้นอนสบายหรืออะไรก็แล้วแต่มีแกล้งบ้าเยอะนะฮะ
หญิงไก่เนี่ยผมเล่าให้ฟังก็ว่าเจอกันในนั้นนะเมื่อวานนี้ศาลก็ตัดสินอีกครับ

หมินเบื้องสูงนะหนึ่งหนึ่งสอง ก็โดนสามกระทงกระทงละห้าปีโดนไปสิบห้าปี
ยอมรับสารภาพสารก็ลดลงให้กึ่งหนึ่งนะครับก็เหลือประมาณสัก หกปีกว่านะครับ
เมื่อวานนี้ก็ตัดสินอีกในคดีอะไรค้ามนุษย์ ค้ามนุษย์ค่ะโดนค้ามนุษย์
ค้ามนุษย์คือพูดง่ายๆว่าเอาเอาคนละมาเป็นคนรับใช้ นะฮะเสร็จแล้วก็ทำยังไงต่อ อืม ไม่
ไม่จ่ายเงินคือใช้เกินเวลาใช้งานหนักไม่มีวันหยุดไม่จ่ายเงิน
แต่ที่โดนค้ามนุษย์เพราะว่าไปยึดบัตรยึดบัตรเขาด้วย ยึดบัตรประชาชนนะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยท่านท่านผู้ชมครับนะฮะระมัดระวังให้ดีนะฮะ
ในเรื่องกรณีที่ไปเอาบัตรประชาชน บัตรประชาชนนั่นน่ะสิครับ
บัตรประชาชนของคนที่มาทำงานกับเราเนี่ยนะ มีมีคำพิพากษาเอาไว้
ซึ่งรายการของเราต้องพูดให้เป็นอุทาหรณ์นะคุณมิ้น
คือเรื่องนี้มันเป็นเรื่องใกล้ตัวนะคุณผู้ชมเพราะว่าหลายบ้านเดี๋ยวนี้เขาก็มีแม่บ้าน
มีคนทำงานบ้านที่จ้างมาเพื่อดูแลเรื่องเกี่ยวกับงานบ้านโดยเฉพาะ
มันก็มีกรณีแบบนี้ค่ะที่ให้ทำงานเกินเวลาบ้างไม่มีวันหยุดเลยบ้าง
แต่อันนี้ที่มันหนักเพราะว่าคือบอกเขาว่าเดี๋ยวจะให้ไปเรียนพยาบาล
จะให้ไปให้เงินเดือนตามเท่านี้เท่านี้แต่ไม่เคยจ่ายเงินเดือน
ให้เงินเลี้ยงชีพเล็กน้อยพอสมควรแต่ไม่จ่ายเงินเดือนแต่ใช้งานแบบตีห้าถึงสี่ทุ่มอย่างนี้ค่ะ
แล้วก็ยึดบัตรประชาชนเขาด้วยแถมยังขู่ด้วยว่าถ้าไม่ทำจะ
สำหรับคนที่เป็นต่างด้าวนะคุณชุวิตไปขู่เขาบอกว่าถ้าไม่ทำตาม
เนี่ยจะแจ้งตำรวจให้ไปจับพ่อแม่อีก คือมันเป็นการข่มขู่เนาะ
โดนอะไรค้ามนุษย์ ที่โดนค้ามนุษย์เนี่ยคือคนที่โดนยึดบัตรประชาชน
สารลงกี่ปี สามปีนะครับ ข้อหา มีพฤติการของการค้ามนุษย์
เอาบัตรประชาชนเก็บไว้นะครับงานจริงเนี่ยก็ไม่ได้หนักหนาหรอก
แต่ว่ามีการข่มขู่นะครับถ้าจ่ายเงินไม่ครบโดนโดยสรุปแล้วเนี่ย
โดนไปร่วมสิบปีนะ สามปีนี่ ของเก่าอีก รวมไปสิบปี คดี
สารตัดสินเนี่ยก็เพื่อให้สังคมได้เห็นได้หลาบจำว่า
เราในฐานะประชาชนเนี่ยเมื่อดูคำพิพากษาแต่ละคดีเนี่ย
ผมก็นำมาพูดนำมาเป็นตัวอย่าง บางคดีเนี่ยน่าสนใจ
ท่านผู้ชมอาจจะคิดว่าวันนี้ไม่มีคดีนะครับนั่งฟังรายการอยู่ที่บ้าน
แต่อย่างว่าแหละครับคุณมิ้นครับ ความซวยมันมาเยือนโดยที่ไม่รู้ตัว
บางทีมันมาเคาะประตูอยู่หน้าบ้านเลยล่ะครับ ความสุขเราต้องออกไปหาใช่ไหม
เราจะไปดูหนังเราจะไปเที่ยวต่างจังหวัดเราจะไปกินข้าวเราต้องออกจากบ้าน
แต่ความซวยบางทีมันเดินทางเข้ามาหาที่บ้านเราอย่างกรณีแบบนี้
ถามว่าหญิงไก่เนี่ยทำมานานหรือยัง
นานแล้วนะคะ ก็คงจะนานฮะถ้าไม่มีข่าวไม่มีอะไร
พอมีขึ้นมาแล้วก็เรียงกระทงมาเลยนะโดนทั้งคดีหมินนะ
ขนาดรับสารภาพก็โดนไปแล้วล่ะนะฮะสามกระทงกระทงละห้าปีสิบห้าปี
รับสารภาพก็เหลือหกปีกว่าไอ้ที่โดนค้ามนุษย์เข้าไปอีกร่วมสิบปี
คุณชุวิตหลายคนมองว่าอย่างค้ามนุษย์เนี่ยคนก็จะไปนึกภาพเรื่องของการ
เหมือนกับว่าเอาเด็กมาค้าประเวณีเอาแรงงานมาค้าอันนี้ก็เข้าข่าย เข้าข่ายครับ
เพราะว่าเรื่องของการค้ามนุษย์เป็นคดีนับว่าเป็นคดีนโยบายของรัฐ
ในสมัยนี้เนี่ยเพราะว่าต่างชาติเขาตั้งข้อหาเราว่าอะไร
มีเทียร์หนึ่งเทียร์สองสหรัฐอเมริกาจับจ้องอยู่
เรื่องของการค้ามนุษย์ ในรัฐบาลไทยเราก็จะมีเรื่องเกี่ยวกับการค้ามนุษย์
ซึ่งปัจจุบันเนี่ยกองบังคับการการค้ามนุษย์เนี่ย
ระบายสีว่าพื้นที่จังหวัดไหนที่มีพื้นที่ที่เป็นสีแดงที่ร้ายแรง
มีปัญหาเรื่องการค้ามนุษย์ไม่ว่าเฉพาะคดีทางเพศนะครับ
การใช้แรงงานเด็กนะครับหรือแม้กระทั่งการใช้แรงงานโดยการกดขี่
เช่นเอาขึ้นเรือ นะฮะแล้วก็ไม่ได้ให้พักนะชาติใช้เที่ยงธาตุนะตบ ตีอันนี้ก็โดนฮะ อา อืม อื
คือการค้ามนุษย์ที่ครอบคลุมค่อนข้างที่จะกว้างนะครับในปัจจุบัน
อยากจะให้ท่านผู้ชมประชาชนที่บ้านควรระมัดระวังให้ดีครับ
ค่ะคุณผู้ชมเดี๋ยวเราพักกันครู่หนึ่งก่อนนะคะ
ช่วงหน้ามิ้นเห็นข้างหลังคุณชุวิตนี่
เอกสารมาเป็นตั้งเลยนะคะ
เดี๋ยว ช่วงหน้ากลับมาดูกัน ว่าเป็นเรื่องอะไรค่ะ มี ข้อมูลครับครับ
คุณมิ้นครับในช่วงนี้ผมสัญญาแล้วใช่ไหม
จะไม่พูดอะไรที่มันไม่เหมาะสมไม่ถูกการะเทศะ
จะลดโทนลงนะเพราะว่าอยู่ในช่วงพระราชพิธีที่สำคัญ

เพราะว่าหลังงานสำคัญไปแล้วก็ขอให้หน่วยงานต่างที่เกี่ยวข้อง

คืออย่างนี้ครับผมพยายามที่จะช่วยทางราชการนะฮะ
แต่ว่าคือการบุกลุกที่ดินเนี่ยคุณคุณมิ้นว่าสำคัญไหม

ที่จังหวัดรู้สึกว่าวันสองวันนี้ก็มีที่จังหวัดกระบี่

มักจะมีปัญหาว่าการออกที่ดินซ้ำซ้อนออกโฉนดโดยมิชอบ ค่ะ
มีหน่วยงานต่างเกี่ยวข้องอยู่มากมาย
บางครั้งก็ปรากฏว่าไปลุกไปฮุบไว้เฉย
แล้วเสร็จแล้วก็เอาที่ดินไปขายคนนู้นคนนี้

ได้เงินมาหลายร้อยล้านทั้งที่ไม่ใช่ที่ดินของเรา
เป็นที่ดินของหลวงแต่ว่าใช้วิธีการร่วมมือกัน

พื้นที่ที่สำคัญเนี่ยที่ผมอยากจะให้ให้พูดให้ฟังก่อนนะฮะ
คุณมิ้นคงรู้จักที่รีสอร์ทที่ภู ทับเบิก นะฮะ นะครับภูทับเบิกอุ้ยที่เที่ยวดัง

ก็มีเจ้าหน้าที่ข้าราชการหลายฝ่าย

ในการลื้อที่ภูทับเบิกเนี่ยคุณมิ้นเห็นไหมว่ามัน แต่ละที่มันใหญ่โตไหม
มันเล็กนะนี่คือนี่คือนี่คือแบบที่นึงที่นึง
ใช่ไหมครับ ไม่ใช่ใหญ่โต ที่หนึ่งใช่ไหมคะ

ก็จะเป็น เป็นแบบคล้ายๆกับว่าชาวบ้านทำกันนะสามหลังห้าหลังนะฮะ เหมือนโฮมสเตย์เลย
ทีนี้มีการลื้อทีนี้ปัญหาของกฎหมายข้อหนึ่งคือ
มอะไรหนึ่งห้าเจ็ด ปฏิบัติหรือละเว้นการปฏิบัติ ค่ะ อืม
อันนี้ก็อาจจะปฏิบัติที่ภูทับเบิก
แต่มีการละเว้นการปฏิบัติ ในบางที่หรือเปล่า ในบางที่
เพราะว่าเมื่อเป็นเจ้าหน้าที่แล้วเนี่ยจะละเว้นเลือกปฏิบัติไม่ได้
นี่โดนหนักกันทั้งนั้นนะที่ผมอ่านข่าวนี้หนึ่งห้าเจ็ดนี่
เดี๋ยวนี้เนี่ยข้าราชการต่างเนี่ยต้องระมัดระวังตัวให้ดีนะครับ
เพราะว่าไปทำงานข้าราชการแล้วไม่ใช่ว่าคิดว่าตัวเอง
สามารถที่จะเห็นผิดแล้วไปทำให้เป็นถูกนะครับ
เพราะข้อมูลข่าวสารเรื่องนี้เป็นเรื่องสำคัญ
ผมเนี่ยเวลาจะทำอะไรคุณมิ้นในเรื่องสำคัญเนี่ยผมต้องทำการบ้านอย่างดี
นี่ผมยกตัวอย่างมาให้ฟังว่าอันนี้คือมีการปฏิบัติ
อันนี้อันนี้คือทำเห็นเป็นรูปธรรมชัดเจนเลยเพราะว่าโล่งแล้วมั้งตอนนี้
ทีนี้ผมก็อยากจะเอาอันนี้มาให้ดูอีกนิดหนึ่งนะครับ
อันนี้นะฮะอันนี้เป็นคำสั่งของหัวหน้ารักษาความสงบแห่งชาติ นะครับที่ สามสิบหกทับส ค่ะ
เรื่องนี้เป็นมาตรการในการแก้ไขการครอบครองที่ดิน
ในเขตปฏิรูปที่ดินเพื่อเกษตรกรรมโดยมิชอบด้วยกฎหมาย
ข้อสำคัญดูตรงนี้ครับข้อที่หนึ่ง
คำสั่งนี้ที่ดินที่ในเขตปฏิรูปที่ดินของเพื่อเกษตรกรรมเป็นพื้นที่เป้าหมาย
ก็หมายความว่าพื้นที่เป้าหมายที่จะต้องดำเนินการเนี่ยได้แก่ที่ดินดังต่อไปนี้
ที่ดินที่ยังไม่เข้าสู่กระบวนการปฏิรูปที่ดินเพื่อเกษตรกรรม
มีเนื้อที่ตั้งแต่ห้าร้อยไร่ขึ้นไปพูดง่ายๆว่า พื้นที่มีมากกว่าห้าร้อยไร่ ค่ะ

ที่ดิน ที่ คณะปฏิรูป ที่ดินจังหวัดมีมติให้เกษตรกรได้รับการจัดที่ดิน
เข้าทำประโยชน์ครอบครอง โดยบุคคลที่ไม่ได้รับการจัดที่ดินที่มีเนื้อที่ตั้งแต่ร้อยไร่ขึ้นไป
สาม ที่ดินที่ศาลมีคำพิพากษาถึงที่สุดให้ส่งมอบนะให้สปกแล้วมีเนื้อที่ ห้าร้อยไร่
เอาง่ายผมอธิบายแบบชาวบ้านแล้วกัน
คุณมิ้นว่าไอ้นี่มันถึงห้าร้อยไร่ไหม
เอาแบบชาวบ้านแล้วกันนะ เออเอา ถ้าดูจากภาพนะคะ
เอาว่าง่ายว่าในเมื่อคำสั่งนี้นะที่สามสิบหกนะพื้นที่นี้คงจะดูแล้วยังไงก็ไม่ถึงห้าร้อยไร่
แต่ผมมีพื้นที่ที่มากกว่าห้าร้อยไร่

และมีการดำเนินการบุกลุกด้วย
มีการดำเนินการบุกลุกนะที่ที่เป็นของสปกนะที่เลขาชื่อคุณสมปองนี่แหละนะ
คือผมเนี่ยนะอยากจะทำให้เห็นเป็นปรากฏว่าที่สปก.นะที่เกินห้า

กำหนดว่าที่ที่ห้าร้อยไร่เนี่ยเป็นพื้นที่เป้าหมาย
ทีนี้ผมอยากให้ดูพื้นที่เป้าหมายที่สำคัญอยู่ที่หนึ่งนะฮะ

ท่านผู้ชมครับคงสนใจพื้นที่ที่อำเภอปากช่อง

คนอะไลน์มาพูดถึงกันเยอะนะคุณ ชูวิทย์ครับ

เพื่อให้พิสูจน์ให้เห็นว่าพื้นที่ที่ผมพูดเนี่ย
ในพื้นที่ดังกล่าวเนี่ยผมก็ต้องดูกฎหมาย
มีพระราชกิจจริกากำหนดเขตที่ดินในพื้นที่อำเภอศรีคิ้ว

ว่าเป็นอะไรเป็นกฎหมายแล้วนะ เมื่อเป็นกฎหมายเนี่ย ใช่ค่ะ
อ่าเขาก็ยังบอกอีกว่า อ่าพื้นที่เนี่ยนะฮะ พื้นที่ที่กำหนดเนี่ย
เขาบอกว่าภายในแนวเขตเนี่ย พระราชกิจการนี้ให้เป็นเขตปฏิรูปที่ดินเนี่ย
เขามีแผนที่ด้วยนะ มีแผนที่ให้เห็นด้วยว่าพื้นที่ตรงไหนเนี่ย
ที่เป็นเขตปฏิรูปที่ดินคือการปฏิรูปที่ดินเนี่ย
ท่านผู้ชมฟังง่ายไม่ต้องพูดหาว่าผมพูดหน้าที่ราชการนะ
เหตุผลที่เขาใช้ประกาศนี้เนี่ยเขาบอกว่าเนื่องจากพื้นที่ดังกล่าวเนี่ย
ทั้งสี่คิ้วสูงเนินปากช่องเนี่ยที่จังหวัดนครราชศรีมาเนี่ย
มีเกษตรกรผู้ไม่มีที่ดินประกอบเกษตรกรรมเป็นของตนเอง
ที่ดินเพียงเล็กน้อยไม่เพียงพอต่อการครองชีพ
ต้องเช่าที่ดินจากผู้อื่นประกอบเกษตรกรรมเป็นจำนวนมาก
ตลอดจนที่ดินมีผลผลิตต่อไล่ต่ำสมควรกำหนดให้เขตท้องที่ดังกล่าว
เป็นเขตปฏิรูปที่ดินก็พูดง่ายว่าสปกรเนี่ย
คุณมิ้นกำหนดเป็นเขตแล้วเนี่ย
พื้นที่ที่กำหนดเป็นเขตนะตามกฎหมายเลยนะครับ
คือพื้นที่นี้ที่กำหนดวงนะนะ ที่เป็นแรงเงาสีเข้มไว้ใช่ไหมคะ
นะฮะพื้นที่แม้ทั้งหมดนี้สีสีดำเนี่ยนะ
ขอบนี่แหละเขากำหนดไว้เป็นแนวไว้
พื้นที่นี้นะครับพื้นที่นี้เป็นเขตที่กำหนดให้เป็นเขตปฏิรูป
การปฏิรูปก็ต้องการให้ผู้ยากไร้เกษตรกรรม
นะ เกษตรกร มีที่ ทำกินนะครับอ่า ได้ มีที่ทำ กิน
ดังนั้นพื้นที่ตรงนี้ในพื้นที่สีแดงที่ผมระบายไว้ตรงนี้
อยู่ในพื้นที่ของสปกตามกฎหมายที่ระบุไว้อย่างนี้ชัดเจน ค่ะ
นะครับ แต่คุณมิ้นรู้ไหมครับ ปัจจุบันเป็นอะไร เป็นอะไรอยู่คะ?
ทำไมอันนี้ เป็นพื้นที่สวยๆงามๆอย่างนี้แหละ
แผ่นใหญ่กว่าแผ่นเมื่อกี้อีกอะคะ นะครับก็พื้นที่แต่ละพื้นที่เนี่ย
เดี๋ยวก่อนนะนี่เป็นชื่อ ที่ ที่เรา ก็ ไม่ใช่ ห้าไร่สิบไร่เอาอย่างนี้
ผมไม่อยากจะเปิดหมดหรอกนะผมอยากจะทำการบ้านให้ดี
เพราะว่าจะได้ให้สปกรเขาเตรียมเอาข้อมูลเนี่ย
มาตอบโต้ผมนะฮะเพราะทางสปเขาเขาขยันที่จะตอบนะครับ
ผมก็ขยันที่จะหาข้อมูลแต่แน่นอนครับพื้นที่ดังกล่าวเนี่ย
คุณมิ้นคุณมิ้นว่ามันเป็นพื้นที่สักห้าไร่ไหมสิบไร่ไหม
ที่ผมเอารีสอร์ทที่มาพูดเนี่ย สนาม กอล์ฟมีไหมว่ามันไม่มีทางอยู่แค่นั้น
สนามกอล์ฟห้าสิบไร่ไม่มีนะไม่มีนะแต่อันนี้เนี่ยโอเคไหม
อันนี้สามไร่ห้าไร่อะ ขยันจังเก่งจังไปลื้อนะ ก็มันรุก
อันนี้ปฏิบัติอันนี้ปฏิบัตินะฮะอันนี้ปฏิบัติ
อันนี้ละเว้นการปฏิบัติ อันนี้ ละเว้นการปฏิบัติ เข้าข่าย เลือก ปฏิบัติ
ทีนี้ถามว่าละเว้นอย่างไรนะฮะผมจะไม่ให้ดูหมดแล้วครับ
เพราะผมบอกแล้วว่าผมยังไม่อยากจะไป พูดโจมตี ใคร ไม่อยากจะ คือเห็นผ่าน ผ่านตายังเป็นชื่อที่เราคุ้นตา
โจมตีใครในช่วงนี้ไม่เอานะต้องรู้จักการะเทศะ
ผมถึงบอกว่าไม่เอาผมไม่พูดหรอกเพราะว่าอะไร
ยกมาทั้งปึ้งเลยนะ เอา มาให้ให้ท่านผู้ชมหรือว่าให้คนที่เกี่ยวข้องเนี่ย ให้หนู ยก
ต้องรู้ซะก่อนว่าข้อมูลที่ผมทำให้เนี่ยนะ
เป็นข้อมูลที่ไม่น้อยผมทำงานทำการบ้านนะฮะ
มีทั้งที่ดินนะครับมีทั้งมติจังหวัดนะครับ
มีทั้ง มติคอลโลมนะฮะ

มีหมดฮะมีแม้กระทั่งว่า
เขาจะจัดตั้งคือสปกรเนี่ย
หลักการสำคัญง่ายเลยคุณมินครับออกโฉนดไม่ได้
ดังนั้นจึงมีการวางแผนว่าอะไรที่ออกโฉนดได้
คุณมิ้นทราบไหมครับ นิคมสร้างตนเองครับ
เป็นนคสามไม่ใช่นศนะนคควายสาม
เมื่อเป็นนคสามเป็นนิคมสร้างตนเองก็สามารถออกโฉนดได้
บางครั้ง เขาอาจจะไม่รู้ นะฮะ เวลาที่ทางราชการเนี่ยบางหน่วยงานจะเข้าไปดำเนินการ เพราะว่าเขาก็ อ่าเขาก็เป็น ส่วนหนึ่งที่ตกเป็นเหยื่อเหมือนกัน
ก็ว่ากระทบการลงทุนนะเพราะเขาลงทุนสร้างสนามก๊อฟ สร้างโรงแรมสร้างคอนโด
แต่ละที่ก็บริษัทใหญ่ๆโตๆทั้งนั้น นะ แต่คุณมินครับหนึ่งห้าเจ็ดเขาพูดว่ายังไงไหนจะการ ท่องเที่ยวอีก
เขาพูดชัดเจน ปฏิบัติหรือละเว้นการปฏิบัติ
ตรงนี้แหละครับที่ผมจะพูดให้ชัดเจนแต่ผมต้องขอโทษท่านผู้ชมคุณมิ้นครับ
คุณมิ้นทราบนะฮะว่าอาทิตย์หน้าเราพัก
ใช่ค่ะคือช่วงสัปดาห์หน้าเป็นช่วงของสัปดาห์ของพระราชพิธีสำคัญนะคะ
เพราะฉะนั้นรายการชุวิตตีแสกหน้าสัปดาห์หน้าเราหยุดนะคุณผู้ชม
แต่เราหยุดให้ทุกคนไปเตรียมตัวใครที่มิ้นเชื่อว่าหลายคนอยากรู้เรื่องนี้
เพราะว่าไลน์แล้วก็เฟซบุ๊กไลฟ์ในคอมเมนต์เนี่ยส่งมาเยอะมากในเรื่องของที่ตรงนี้
กลับไปทำการบ้านกันได้ฝ่ายเจ้าหน้าที่หน่วยงานรัฐเอง
กลับไปทำการบ้านเพื่อเตรียมตัวตอบคำถามคุณชูวิทย์ก็ได้
แล้ว สามสิบ ตุลาคม เรามาเจอกันกับเอกสารชุดนี้
ตีแสกหน้ากันให้ชัดเจนถึงเรื่องนี้เพราะว่ามันอยู่มานานเกินไปแล้ว ต้องยาว
ต้องยาวคือกฎหมายหนึ่งห้าเจ็ดเนี่ยกำหนดไว้ชัดเจน
ปฏิบัติ หรือละเว้นการปฏิบัติ
วันที่สามสิบจันทร์หน้าครับถึงจะมาเจอกัน
จันทร์ที่ถึงนี้ถึงศุกร์
ผมกับคุณมิ้นก็ขอที่จะไปเตรียมตัวเตรียมการในเรื่องของพิธีที่เราจะไปร่วม
หลังจากนั้นเรามาพบกันครับกับข้อมูลที่ผมบอกว่า
ข้าราชการคนไหนละเว้น หรือปฏิบัติหรือละเว้นการปฏิบัติ
ตุลาคมห้ามพลาดนะคะ วันนี้หมดเวลาของชูวิทย์ตีแสกหน้าแล้ว